วันนี้คุณเทพไทยกับคุณมาโน่เสนพงศ์นะครับคุณผู้ชมครับ
พี่น้องนักการเมืองดังก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับ
หลังจากถูกคุมขังมาเป็นเวลาสิบหกเดือนนะครับ
แต่ต้องสวมกำไรเอ็มต่ออีกสิบแปดเดือนนะคุณ

แต่ว่าคุณเทพไทยเนี่ยบนเอาไว้
บนเอาไว้ถ้าออกจากเรือนจำปั๊บจะวิ่งกลับบ้านครับ
นี่แหละครับเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับก็ปล่อยตัวนายเทพไทย
เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชและนายมาโนชเสนพงศ์อดีตนายกอบจนครศรีธรรมราชครับ
นักการเมืองดังใครไม่รู้จักบ้างอะนะ
เทพไทยเนี่ยหลังจากถูกสารดีกาพิพากษาจำคุกสองปี
แล้วก็ตัดสิทธิทางการเมืองสิบปี
โดยทั้งคู่ถูกจำคุกมาแล้ว สิบหก เดือนครับ
ครบเกณฑ์การรับโทษสองในสามของกรมราชธรรมใช่ไหม
ก็เลยได้รับการอนุญาตให้พักโทษ
แต่ว่าต้องสวมกำไร อี เอ็ม อีกแปดเดือนครับ
เรือนจำนำตัวทั้งสองนะครับออกจากเรือนจำ
ไปที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อทำเอกสารขั้นตอนการพักโทษแล้วสวมกำไรอีเอ็ม
นะครับอบรมนะครับอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะตามหลักการหลักสูตร
จากนั้นทั้งคู่ก็มาที่หน้าเรือนจำอีกครั้งนะครับ

คือนี่คือถนนอะไรอะ
ถนนสารามีชัยครับอำเภอพระพรมครับ
กี่กิโลกันที่พี่เขาวิ่งกันสิบกิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับ
มีคนรักคนชอบนะครับคนรอก็นะครับมาให้กำลังใจกัน
ก็กลับไปถึงหน้าบ้านเนี่ยประมาณสักเที่ยงได้นี่ดูคนรอเขา
ทันทีที่ถึงบ้านนะครับในเทศไทย
ก้มกราบเท้าแม่ครับนางเอื้อนเสนพงศ์อายุแปดสิบหกปี
รับขวัญด้วยการพรมน้ำมนต์ให้ลูกนะครับให้พรให้พ้นทุกข์พ้นโศกนะครับ
พี่เทพไทยน้ำตาคลอเบ้าเลยนะดูดูตอนนี้หน่อยฮะ
นี่แหละครับบรรยากาศแต่ว่าก็มีคนสังเกต
สังเกตคือข้อเท้าซ้ายของนายมาโนธนะ
นะครับสวมอยู่ตามเงื่อนไขการพักโทษ

ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมต้องต้องฟังนะฮะ
เจ้าตัวเขาชี้แจงบอกว่าที่ไม่สวมกำไรเอ็มนะครับ
เมื่อวานนี้นะเพราะแจ้งที่อยู่คุมประพฤติ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพ
เพื่อติดต่อขอสวมกำไรเอ็มภายในสามวัน
ส่วนที่มาโนธเขาสวมกำไรอีเอ็มแล้วเพราะเขาแจ้งคุมประพฤติน่ะ
ว่าอยู่ตัวเขาเนี่ยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่นครศรีธรรมราชบ้านเขาครับ
นะครับอย่างนี้นะ เออได้ความรู้นะ ค่ะ